คุณผู้ชมคะทางเท้าเอาไว้ทำอะไร

นี่จะพาไปดูทางเท้าหน้าสถานทูตรัสเซียตรงบางรักค่ะ
มีที่พักส่งชั่วคราวมาอยู่ตรงนี้

แล้วตำรวจนะพยายามจะไปเคลียร์
ตำรวจนักข่าวเจอกับเจ้าอาวาสด้วย

เพราะว่าต้นเรื่องมันคือผู้หญิงคนนึง
เธอเดินบนทางเท้าไม่ได้เธอต้องลงมาเดินบนถนน
แล้วเธอก็เลยถามว่าบนทางเท้าที่มันเดินไม่ได้

ถ้าฉันโดนรถเฉียวล่ะใครจะรับผิดชอบฉัน

แล้วไปเจอกับเจ้าอาวาสที่มาสร้างที่พักสงฆ์ชั่วคราวอยู่ตรงนี้แบบนี้ค่ะ

เอาจริงๆนะดูนะดิฉันว่ามันไม่น่าจะชั่วคราว
แล้วดูเขาสร้างแบบถาวรมาก

เพราะเมื่อกี้เห็นมีพระพุทธรูปตั้งอยู่ตรงนั้นด้วย

คือท่านเจ้าอาวาสวัดสันติภาพโลกถาวร
น้ำแข็งคะเออดิฉันก็อยู่ปทุมแต่ไม่เคยได้ยินชื่อวัดนี้นะคะ
ขอชื่ออีกทีนะวัดสันติภาพโลกถาวร
ใช่ คือยังไม่เคยได้ยินนะชื่อนี้ แต่อันนี้อันนี้เรื่องวัดเดี๋ยวตรวจสอบนะ
แต่เรื่องสร้างที่พักสงฆ์ชั่วคราวเนี่ยเล่าให้ฟังก่อนเลยค่ะ
ตรงนี้คือหน้าสถานทูตรัสเซียประจำประเทศไทยตรงถนนทรัพย์ที่บางรัก
ค่ะ ตรงนั้นน่ะสามสิบเมตรนะความยาวที่มา สร้าง เป็นที่พักสงฆ์ชั่วคราว ยาว สามสิบเมตร
ใช่ แล้วก็มีเมื่อกี้อย่างที่คุณก๊อฟบอกเลยมีพระพุทธรูปมีอะไรต่างๆเนี่ย เออ
ตอนเช้านะก็จะมีพระมาทำวัดมีแม่ชีหนึ่งรูปพำนักอยู่
ทีนี้ค่ะคุยกับท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสบอกว่าโยมอาตมามาอยู่เนี่ย
ปีนึงแล้วโยม ตั้งแต่มีสงครามรัสเซียยูเครนน่ะโยมอาตมามาตรงเนี้ย อ้าว
จะมาเทศนาให้คนเกิดธรรมให้ดวงตาเห็นธรรมไม่ก่อสงคราม โยมที่ผ่านมานะ
อัตมาไม่เคยมีปัญหากับโยมที่เดินตรงทางเท้าเลยนะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นโยมโยมที่ถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกนั้นน่ะ
คือทำไมทำไมถึงต้องถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกในเมื่อโยมคนอื่นยังไม่มีปัญหาอะไรเลย

ลองฟังท่านค่ะ ไงวันนี้ต้องขออนุญาตเชิญท่านที่
รอก่อนนะครับ อ๋อมัน เราปฏิบัติหน้าที่ ครับครับผมผมเข้าใจครับก็ แต่ตำรวจต้องใช้หลักนิติธรรมตำรวจอย่าใช้กฎหมู่ ครับ
ตำรวจตำรวจตำรวจอย่าใช้กฎหมู่อันการเดิน ข้างถนนเล็กๆน้อยๆ
นี้เสียสละ ถือว่าได้ปฏิบัติธรรมได้ช่วยโลกทั้งโลก ค่ะค่ะแม่แม่
มันไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวนะ แหมท่านแม่ชีด้วยความเคารพ
ค่ะ แล้วทำไมทำไมท่านไม่อยู่ที่วัดกัน ก็ก็นี่ไงบอกอยู่ว่าที่มาอยู่ตรงนี้
เพราะจะได้มาแสดงธรรมะหรือให้คนอื่นๆได้รู้ประชาชนทั่วไปจะได้ยุติสงครามรัสเซียยูเครนใช่
คืออัตมายังจะกลับวัดไม่ได้ นะถ้า เกิดว่าสงครามยังไม่ สงบ อืม นี่แหละ ค่ะ ไม่ ได้ ยังไม่จบค่ะโอ้ ย
ทีนี้ก็เลยมีการนิมนต์นะนิมนต์ท่านเจ้าอาวาสไปที่สอนอบางรักค่ะ
คุณผู้ชมจะหาสาเหตุแต่พระท่านก็ โอ้ยดูสิ้ โอ โอ้ทำตัวแข็ง
ต้องขนาดนี้ค่ะคือนั่งแบบนั่งขัดสมาธิอยู่ในที่พักสงฆ์
ค่ะ สุดท้ายตำรวจต้องอุ้มขึ้นรถแบบนี้ค่ะโอ้โหแล้วนี่มีแม่ชีถ่ายคลิปอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวต้องบอกให้คุณผู้ชมรู้ก่อนว่าตรงที่พักสงฆ์ชั่วคราวที่มีมาแบบเป็นปีนะนะ
ตอนนี้ตำรวจรื้อออกแล้วนะคะ รื้อออกจาก ทางเท้าแล้ว อ๋อรื้อแล้วเหรอคะ เออ
คืนทางเท้าให้กับคนได้สัญจรแล้วแต่ว่าเรื่องหลังจากนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบต่อ
เมื่อกี้คนปฐุมอย่างคุณบอกว่าอะไรนะเรื่องวัดใช่ไหม

อันนี้ต้องไปตรวจสอบรวมถึงสำนักพุทธ

แล้วดิฉันงงมากค่ะอยู่มาเป็นปี
เป็นปีเออทำไมถึงปล่อยให้มาตั้งอะไรได้แบบนี้นะ